สูญเสียดีกว่าโอ๊ยวงการหมอลำทำไมช่วงนี้สูญเสียติดติด

พ่อหลอด พ่อหลอดครับคุณผู้ชมฮะ
หลอดนะครับคนก่อตั้งวงดนตรีเสียงอีสาน

โอ้โหท่านเสียชีวิตแล้วนะครับคือท่านเนี่ยพ่อหลอดคือใคร

แม่นกน้อยอุไลพรท่านเป็นสามีของแม่นกน้อย

คุณพ่อไมกิจฉิมหลวงครับชื่อเต็มของท่าน
หรือว่าพ่อหลอดเสียงอีสานสามีของแม่นกน้อยอุไรพร
ก่อตั้งวงดนตรีหมอลำชื่อดังเสียงอีสาน
ท่านเสียชีวิตอย่างสงบนะครับด้วยอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีนะครับ
เมื่อวานนี้ที่บ้านพักเสียงอีสานในจังหวัดอุดรธานี
หลังจากเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล
และจากอาการป่วยหลายโรครุมร้าว
เมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ผู้สื่อข่าวไปที่บ้านเลขที่ห้าห้าห้าบ้านหนองใส

ผู้ก่อตั้งหมอลำคณะเสียงอีสาน
บรรยากาศเต็มไปด้วยความเงียบเหงานะครับ

เพราะว่าวงเสียงอีสานตอนนี้เขาเดินสายอยู่
เดินสายอยู่นะครับแสดงอยู่ที่ร้อยเอ็ดครับ
มีพระสงฆ์สี่รูปแล้วก็ญาติพี่น้องนะครับ
มาขอขมาแล้วก็รดน้ำศพเป็นการภายในนะครับ
ซึ่งแม่นกน้อยท่านยังไม่สะดวกยังที่จะให้สัมภาษณ์
เข้าใจว่าท่านก็ยังเสียใจอยู่มากนะครับ
ซึ่งก่อนที่พ่อหลอดจะสิ้นลมท่านสั่งเสียนะ
ก็ยังสั่งเสียถึงวงเสียงอีสาน
บอกว่าสู้นะทุกคน

จะจัดขึ้นที่บ้านพักเสียงอีสานตั้งแต่วันนี้

และจะประกอบพิธีชาปนกิจแบบเมนลอยที่บ้านพัก

แล้วก็มีการสวดในวันเก็บอัฐิด้วย
แล้วก็ในวันที่ สิบเก้า เมษายนนะครับ
จะมีการแสดงของวงเสียงอีสาน
แสดงให้พ่อหลอดเป็นครั้งสุดท้ายครับ
คุณผู้ชมครับขอแสดงความ เสียใจด้วยนะครับ ค่ะ